แต่ละพื้นที่เลยนะคะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าที่อยู่ตามริมถนนสายนครศรีธรรมราชลานสกาค่ะเพราะว่าเสาไฟฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะถูกพายุโซนร้อนปลาบึกซัดหักล้มระเนระนาดเลยนะคะก็แน่นอนว่าต้องเร่งปักเสาใหม่เพื่อจะปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้าน

รุดเสียหาย ตัดต้นไม้ที่ล้มขวางเส้นทางต่างๆ เพื่อจะให้ชาวบ้านเขาสามารถกลับมาสัญจรได้ตามปกติค่ะ
เนี่ยนะคะก็ดูสภาพ ส่วนที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะทางทหารค่ายฝึกรบพิเศษสิชล
พร้อมด้วยตำรวจตระเวนชายแดน สี่สองสี่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ฝ่ายปกครองและจิตอาสา นำเครื่องมือเลื่อยยนต์ไปลงพื้นที่นะคะ ช่วยเหลือตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ หก ตำบล ที่อำเภอสิชล ซึ่งประกอบด้วยตำบลสิชล ตำบลเสาเผา ตำบลทุ่งปรัง ตำบลสี่ขีด ตำบลฉลอง ตำบลเขาน้อย แล้วก็จะเร่งซ่อมหลังคาบ้านที่ได้รับความเสีย
สียหายค่ะ ไปดูที่อำเภอฉวางกันต่อนะคะยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยแหละค่ะท้องฟ้ามืดครึ้มตลอดทั้งวันเลยแล้วก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะด้วยโดยแม่น้ำตาปีก็เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลจันดีตอนนี้เดือดร้อนไปแล้วเจ็ดสิบหลังคาเรือนนะคะบางครอบครัวนี่ก็ต้องปีนอพยพขึ้นไปอาศัยอยู่ริมถนนสายจันดีนครศรีธรรมราช

สูงขึ้นด้วยล้นตลิ่งแล้วแล้วก็ท่วมหาดทรายแล้วค่ะแถมคลื่นบางคลื่นนะคะซัดถึงหน้าระเบียงสถานประกอบการโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทที่ตั้งอยู่ตลอดแนวชายฝั่งเลยด้วย เจ้าของสถานประกอบการก็ให้พนักงานเนี่ยเร่งขนย้ายสิ่งของไปไว้ที่ปลอดภัยกันขณะเดียวกันน้ำทะเลก็หนุนสูงถึงพื้นบ้านเรือนประชาชนที่ตั้งอยู่ในทะเลโดยรอบเกาะช้างแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชม ซัดเกยขึ้นมาประหนึ่งน้ำขึ้นตอนกลางคืนเลย ค่ะ นายทศพลสินย ค่ะ
อำเภอเกาะช้างสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมทะเลแล้วก็ในทะเลนะคะบอกให้สังเกตดูระดับน้ำอย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนเจ้าของสถานประกอบการต่างๆที่ตั้งอยู่ติดกับชายหาดด้วยให้คำแนะนำลูกค้าให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวอย่าลงเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดเพราะว่ามีคลื่นซัดฝั่งรุนแรงแล้วก็ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงด้วยเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มี
รายงานบ้านเรือนเสียหายหรือว่าผู้เสียหายอย่างใดนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยระดับน้ำทะเลเนี่ยมันยังหนุนคงที่อยู่ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ค่ะ ขึ้นมาจนไม่เห็นหาดทรายเลยนะคะ
ส่วนตลอดแนวชายฝั่งอ่าวประจวบก็มีน้ำทะเลหนุนเหมือนกัน
คลื่นสูง สามถึงห้า เมตรซัดเข้าถนนเลียบชายทะเลสวนสน
ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีบ้านเรือนประชาชน
โรงแรม ร้านอาหารก็มีสถานที่ราชการนะคะ ทำให้มีน้ำท่วมขังสูงประมาณ สิบ เซนติเมตร
น้ำทะเลที่ซัดเข้ามายังพัดพาเอาเศษกิ่งใบสนที่หลุดร่วงตามธรรมชาติ
ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกตลอดแนวชายฝั่งมาอุดอยู่ตามช่องระบายน้ำแบบนี้แหละค่ะ
นี่นะคะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนำรถบรรเทาสาธารณภัยสี่คัน
มาช่วยเอาออกแล้วก็เร่งระบายน้ำนำเศษใบสนที่ไปติดอยู่ตามปากช่องทางระบายน้ำนี้ออกไปค่ะ
นอกจากนี้บริเวณชุมชนม่องล่ายชาวประมงบางส่วนก็นำเรือจอดภายในคลองตะม่องล่าย
บกระแสน้ำที่รุนแรง บางส่วนยังต้องนำเรือขึ้นฝั่งและผูกด้วยเชือก
กับหลักหมุดให้แข็งแรงด้วยนะคะป้องกันเรือเนี่ยจะหลุดลอยไปกับน้ำที่ซัดเข้ามาตลอดเวลาค่ะ